ค่ะก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ได้ได้มาเป็นแบบว่าเราเริ่มเริ่มจากการเป็นนักแสดงเนี่ยค่ะแล้วก็เดินแบบแล้ววันนี้ก็ได้มาเป็นศิลปินเป็นนักร้องเนี่ยค่ะตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าเดบิวต์อยู่เนี่ยค่ะก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามรอชมผลงานนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเรารู้สึกดีใจที่ผู้ใหญ่เห็นความสามารถแล้วก็ให้เกียรติเราค่ะ

ก็คือไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องแบบปวดหัวเนี้ยเหมือนแบบว่าคนคนเป็นพี่ก็ยอมรักน้อง ส่วนคนเป็นน้องก็แสบๆซ่าๆแกล้งพี่ พี่ก็เป็นสาย ยอม ตลอด ช่วยเลี้ยงมากๆเลยค่ะ พี่แม็กช่วยเลี้ยงน้องไหมคะ อะฮะ เห็นว่าเป็นบ้านคอนเทนต์เลย แต่งตัวกันอยู่ตลอดเวลาบ้านนี้ ใช่แม่เป็นตั้งแต่ตั้งแต่เราละพอมีลูกเราก็จับลูกแต่งอะไรเนี้ยค่ะ ก็ก็ดีใจที่เขาให้ความแต่จริง อะฮะ
เพราะว่ามันชั่วโมงเดียวเองอะภูเก็ตมันความรู้สึกเราเหมือนอยู่หน้าปาก ซอย เราบินเป็นแบบว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบพอเข้ามาในกรุงเทพมันอาจจะมีความเขาเรียกอะไร มาเจอเพื่อนแล้วก็มาเรียนด้วยมาทำงาน พออยู่ภูเก็ตเราก็เหมือนเราได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ไม่ได้ ไกลอ่า แต่เวลา เรามาคนเดียวอะไรอย่างงี้ลูกไม่คิดบ่นไหมคะแบบเอ้ยทำไมคุณแม่ไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะมีแม็กเซลบนค่ะ เพราะว่าเขาจะค่อนข้างแบบอยู่กับเราแบบก่อนหน้านั้นเขาอยู่กับเราตลอด พอมีช่วง

ดี เราก็เป็นทำเขาเรียกทำหน้าที่แม่แล้วก็ตั้ง
ใจทำงานเราเหมือนเราไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้นเรา โฟกัสกับหน้าที่ความเป็นแม่เรา เออ

ก็คือก็คือเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วเราจะต้องแบบรู้จักสนิทชิดชมกับทุกคนอะไร
แล้วตกใจไหมว่าพอเรามีรูปเกี่ยวข้องเราโดนโยงเราโดนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา
เรียกว่าตกใจไหมไม่ได้ตกใจขนาดนั้น
พอเราเห็นข่าวแล้วเราอ่านแล้วเราก็
เหมือนเพื่อนก็ส่งมาให้เราก็เออไม่รู้เรื่อง
เราก็พยายามไปอ่านอีกรอบนึงแล้วก็เออกลายเป็นแบบเรื่องโยนมาถึงเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเราก็เหมือนเราไม่ได้ไปโฟกัสมากเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้มีความผิดอะไรกับเรื่องนี้
แล้วเราก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออเราก็โฟกัสกับกับชีวิตประจำวันเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบตอนนี้เราก็เหมือนยุ่งมากๆกับแบบงานผลิตภัณฑ์ต่างๆ
แล้วก็มีแบบโปรเจกต์ที่จะต้องแบบว่าทำผลิตภัณฑ์สินค้าของตัวเองออกมาด้วย
แล้ววันนี้ก็เอามาฝากพี่ๆนักข่าวด้วย เดี๋ยวขออนุญาต หยิบ ขึ้นมาหน่อยนะคะอะไรลูก
ขอช่วงขายของเนี่ยเป็นจุดซ่อนเร้นนะคะสำหรับผู้หญิงก็ฝากด้วย
แล้วก็ ติดตาม ผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะเพราะพี่เป็นผู้หญิง
อันนี้ก็เป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์ที่เราตั้งใจมาแบบ ซุ่มมาสองปีกว่าแล้วนะคะ
ลองหลาย ๆ ครั้งกับตัวเราเองแล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นสินค้าที่เดี๋ยวเอามาฝากพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ ค่ะได้ทดลองการก่อนเลย อันนี้ก็ลงทุนเองเนาะ